บอกเลยว่าข่าวนี้สาวหลายคนต้องอกหักค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าพระเอกหนุ่มอย่างช้อนจินดาโชธนะปีที่แล้วเขาคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงาน
แล้วปีนี้เตรียมแต่งแล้วจ้า
นี่คุณผู้ชมเรียกว่าพร้อมเป็นเจ้าบ่าวสร้างครอบครัวแล้วนะ
ซึ่งหนุ่มช้อนเองก็ได้เปิดใจนะคะหลังจากที่คุกเข่าขอแฟนสาวคุณเพชรพิชราไปเมื่อปีที่แล้ว
ล่าสุดค่ะช้อนก็ได้ออกมาเผยถึงเรื่องเลิกแต่งนะว่าตอนนี้ รอฝ่ายหญิงเป็นคนเลือกดีกว่า
น่าจะเป็นช่วงกลางปีหรือว่าปลายปีนี้นี่แหละ
ซึ่งเจ้าตัวก็ตั้งใจนะคะเตรียมจัดงานแบบกันเองให้มากที่สุด
และหลังจากที่แต่งงานแล้วก็มีแพลนจะมีเบบีเลยคือแพลนเขาชัดเจนมากเพราะอะไร
ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาไปฝากไข่แล้วนะคะ อันนี้สำคัญนะส่วนเรื่องที่หลายคนแอบคิดว่า
พอพระเอกหนุ่มมีครอบครัวแล้วเอ๊ะงานในวงการบันเทิงล่ะจะรับอยู่ไหมจะงดไปเลยหรือเปล่า
ช้อนเขาก็ตอบทันทีนะคะว่าไม่ทิ้งงานในวงการบันเทิงเขาเนี่ยจะจัดแจงชีวิตคู่ให้แบบลงตัวที่สุดเลย

เป็นสิ่งที่เราคุยกันว่าเราจะพยายาม organize ให้มากที่สุด
เราก็ทำ production เราก็เลยเหมือนช่วยกันได้
เป็นความตื่นเต้นที่มีความสุข นะครับเป็น
เป็นช่วงเวลาที่ดีเทสคล้ายกัน
มันเปลี่ยนมันจะไม่ตรงปกอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าแต่ว่าผมว่าด้วยรสนิยมคุณเขาดีอยู่แล้ว

จริงมันมีทั้งงานหมั่นเอ่ย

มันอาจจะไม่ได้คุณอาจจะไม่ได้เห็นผมหน้าแบบสล็อตทุกซีซั่น
อาจจะปีนึงเรื่องนึงสองเรื่อง
รอติดตามนะคะทั้งผลงานแล้วก็งานแต่งนะจ๊ะ

และในงานเดียวกันค่ะเจอนางเอกสาวหญิงหญิงสรุชา

แววมาว่าตอนนี้หญิงหญิงไม่โสดแล้วนะจ๊ะ
ซึ่งเธอเองก็ยอมรับนะคะว่าตอนนี้มีคนคุย
แต่รักครั้งนี้อยากให้มันเป็นเรื่องส่วนตัว

อุบตอบเรื่องหัวใจเพราะว่าถือเคล็ดเรื่องมูเตรูหรือเปล่า
เจ้าตัวบอกว่าไม่พี่ไม่ได้มูเตรลูเรื่องรักเลย
เน้นเรื่องงานล้วนและยืนยันว่าทุกครั้งที่มีความรัก
ก็คือเต็มที่และอยากทำให้ดีเสมอจ้า

ว่าคนพิเศษได้ไหมสำหรับเขา?
ได้ค่ะ ก็มีคนคุยเอาอย่างนี้ละกัน
อยากให้มันเป็นแบบ ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
ถ้าจะเป็นรักครั้งใหม่ก็อยากให้มันแบบมั่นคง
แล้วอยู่ไปนานไม่ได้ตั้งใจว่าจะไม่เปิด
หรือว่าตั้งใจจะเปิดอะไรอย่างนี้

ให้เขาอยู่แบบสงบดีกว่า
เหมือนแบบว่าให้เขาแบบอยู่ของเขาดีกว่านี้ค่ะ
เรามีหน้าที่งานเรามันอยู่หน้ากล้อง

ส่วนเขาก็ให้เขาอยู่ของเขาดีกว่า

เพื่อนที่เขาแบบแนะนำแล้วก็สแกนให้มาก่อน แหละ อืม
อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ถึงแบบอะลองดูซิ
ตอนนี้งานกำลังปังเลยนะหญิงนะ